ไปดูเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วแต่ว่าเป็นหนี้อยู่นะ
ก็เลยต้องไปทำงานใช้หนี้สองแม่ลูกนะครับปรากฏว่าก็ถูก
ทารุณโขกสับหนักเข้าถึงทำร้ายร่างกาย ค่ะ
ลูกชายเห็นทนไม่ไหวก็เลยต้องพาแม่มาแจ้งความนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายอายุห้าสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับ
แล้วก็ลูกชายเดินทางไปพบตำรวจสนบางขุนเทียน
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับ แม่ลูกคู่หนึ่งนะครับ
แม่อายุหกสิบเอ็ดลูกสาวอายุประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบ
ทั้งสองเป็นเจ้าของกิจการห้องเช่าแล้วก็ปล่อยเงินกู้
อยู่ในซอยเอกชัยสามสิบแล้วนี่ฮะ โอ้แผลน่ากลัวมากนะคะ
หลักฐานร่องรอยการถูกทำร้ายล่าสุดที่ลูกชายเห็นเข้าบอกทนไม่ไหว
อืมเพราะลูกชายบอกเคยถามแม่ทีไรแม่บอกหกล้ม อืม
อะไรอย่างเงี้ย จักรยานยนต์ล้ม นี่ฮะ แต่ครั้งล่าสุด
แต่แผลมันขนาดนี้ไงลูกบอกไม่ใช่ แม่ถามจนลูกถามจนรู้เรื่องอะ
ต้องพามาแจ้งความอะนะครับ ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บแบบนี้ต่อเนื่องมาปีกว่า
แต่ไม่เคยบอกลูกอืมอายุห้าสิบเจ็ดแล้วนะซึ่งหญิงคนนี้บอกว่าเมื่ออ่า
ย้อนไปเมื่อสี่ห้าปีก่อนเคยไปกู้เงินแม่ลูกคู่นี้มาหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ก็เพื่อจะเอามาใช้จ่ายนี่แหละนะครับทั้งเอาไปจ่ายคนอื่นไปจ่ายค่าใช้จ่ายรายวัน
อะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอกู้มาแล้วหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ตัวเองกับลูกชายก็ต้องดิ้นรนหาเงินใช้หนี้สินที่ติดค้างแบบสุดชีวิต
หาเงินมาชดใช้ให้ได้นะครับ แต่มันก็ไม่พอ ค่ะ
ลูกก็ไปทำงานที่ระยองลูกชายตัวเองก็เลยเอาอย่างนี้
นอกจากหาเงินใช้หนี้ใช้ดอกเป็นวันใช้ต้นอะไรก็ว่ากันไปแล้วเนี่ย
ไปเป็นแม่บ้านทำงานรับใช้จิตปาถะให้กับแม่ลูกคู่นี้ด้วยแล้วกัน
เพื่อจะปลดหนี้ไปด้วยใช่งานไปด้วย เขาให้ค่าแรงวันละสามร้อยห้าสิบ
เอาแค่ร้อยห้าสิบอีกสองร้อยบาทหักหนี้นะครับ
นี่ฮะดูสภาพร่างกายเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดแล้วนะก็ทำทุกอย่าง
แล้วแม่ลูกคู่นี้ที่มีกิจการห้องเช่า
แล้วก็ปล่อยเงินกู้อยู่ในซอยเอกชัยสามสิบเนี่ยคุณป้าท่านนี้บอกว่า
เขาเลี้ยงแมวด้วยคือเป็นคนรักแมวเลี้ยงแมวด้วย
เอาแมวจรจัดอะไรมาเลี้ยงด้วย สรุปแล้วมีแมวเนี่ยร่วมหนึ่งร้อยตัว
อืมนะตัวเองก็มีหน้าที่นอกจากทำงานบ้านให้เขาแล้ว
ต้องให้อาหารแมวบางทีก็ต้องพาแมวไปทำหมันอ่า
เขาก็ใช้อะไรก็ต้องไปอะ ส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกาย
จริงจริงแล้วถูกทำร้ายร่างกายมานานเป็นปีแล้วเพราะว่าพักหลังหลัง
พอทำงานไม่ถูกใจ แม่ลูกคู่นี้ก็จะมาทำร้าย
ทุบตีมั่งใช้สิ่งของปลาใส่มั่งที่ผ่านมามันบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
มีรอยฟกช้ำอะไรก็ไม่ติดใจเอาความไม่ได้บอกลูกชาย
กระทั่งล่าสุดเย็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา
ถูกฝ่ายลูกสาวของเจ้าหนี้เนี่ยมาทำร้ายร่างกายอีก
คราวนี้ ที่คุณเขมสอนเห็นเนี่ยเห็นไหมเป็นจ้ำวงวงเขียวช้ำเนี่ย
เอาอาหารกระป๋องอาหารแมวเครื่องใส่
เครื่องรองเท้าใส่เอาชามเซรามิกมาทุบมาตี
เข้าที่หน้าที่แผ่นหลังที่ขาจนเขียวช้ำไปทั้งตัว
ตอนแรกก็เหมือนเดิม กะว่าเอาไม่เป็นไรทนไป
ไม่เอาความแต่พอลูกชายมาเห็นทีนี้ลูกชายบอกทนไม่ไหวแล้ว
ตัดสินใจพาแม่มาแจ้งความครับ
ไปผิดพลาดอะไรฮะคือทำงานแล้วมันมันไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่แบบแล้วก็คงตรงนั้นแบบว่าทำอะไรไม่

ไม่ได้ถูกใจเขาอย่างเงี้ย เช่นแบบบางทีตามกรงแมวเนี่ยน้ำน้ำน้ำแบบน้ำกรงแมวแบบมีขี้ผงหน่อยเขาก็ จะตีละอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางที เช่น
ไม่ได้ตัดหูเขามาเยอะไงเขาก็จะตี

ลูกชายเคยเห็นบาดแผลเคยเห็นรอยช้ำอะไรไหม?

ที่แบบบอกบอกเขาไหมว่ารอยช้ำมันเกิดจากอะไรบ้าง

ก่อนหน้านั้นที่โดนโดนมานี่คือเขาไม่รู้เลย

เขาบอกรถล้มมั่งอะไรมั่งคือแบบ
แต่ไม่แรง แต่ นิดหน่อยไปเรื่อย

มีมาพักหลังที่ว่าโดนหนัก

บางทีก็โดนถีบมั่งโดนแบบ

โดนมาอันนี้โดนก่อนก่อนไปที่ที่สอง แล้วก็นี่ด้านหลัง ใช่ค่ะเนี่ยด้านหลัง อืม เลยเหรอครับ อืมอันนี้
อันนี้โดนอะไรครับป้า ไม่สนใจ ใช่ค่ะพวกโทษนะพวก ไม้สนใจ ของพวกนี้ใช่หมดเลย
ตกมีอะไรไหมไม่มีตรงตรงรอยนี้

คือโดนอะไร ก็โดนเขาทุบไงโดนเขาตี

คือเป็นลูกหนี้หรือว่าจะเป็นลูกจ้างเนี่ยก็มาทำเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ

ลูกชายของคุณป้าเนี่ยบอกว่าตัวเขาเองก็ต้องทำงาน
คือเป็นพนักงานบริษัทนะฮะที่ทำงานก็ต้องไปมาระหว่างกรุงเทพกับระยอง
ก็รู้ดีว่าแม่เนี่ยเป็นหนี้พยายามหาเงินช่วยแม่มาตลอด
ล่าสุดก็ช่วยแม่ใช้เงินก้อนไปละห้าหมื่นห้าพันบาท

แต่นี่มันแสนแปดเกือบสองแสนนะครับ
แม่ไม่เคยบอกว่าแม่ถูกทำร้ายระหว่างที่มาทำงานใช้หนี้เป็นแม่บ้านอะไรให้เขาด้วยนะครับ
เคยเห็นรอยฟกช้ำตามหน้าตามร่างกายของแม่บ้าง
ถามแม่แม่ก็บอกว่าหกล้มมั่งถูกมอเตอร์ไซค์ชนมั่ง
กระทั่งล่าสุดนะครับ แม่โดนหนักมากก็พยายามคาดคัน
แม่เนี่ยยอมบอกแล้วก็พาแม่มาแจ้งความ
ตำรวจสนบางขุนเทียนบอกว่าได้รับคดีนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนี้ก็จะส่งตัวผู้บาดเจ็บไปตรวจร่างกาย
เพื่อเอาใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดี
เบื้องต้นจะแจ้งข้อหากับสองแม่ลูกฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนจะถึงขั้นร่วมกันทำร้ายจนสาหัสหรือไม่ก็ต้องรอใบแพทย์ด้วยนะครับ
แล้วก็จะเรียกคู่กรณีมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
น่าจะทำร้ายร่างกายแหละครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะขนาดไหนอะไรยังไงก็ว่าอีกทีหนึ่ง แล้วเรื่องของข่มขู่อะไรเนี่ยเขาแจ้งได้ไหมครับ ข่มขู่ก็เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำคุณป้าอีกทีหนึ่งนะว่าข่มขู่ยังไง ก็ดูแล้วก็ไม่น่ามี แล้วฝั่งนู้นนะพี่คิดว่าแบบมีอิทธิพลอิทธิพลอะไรเหมือน
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มี ก็
เดี๋ยวก็ต้องรอฟังทางฝั่งของสองแม่ลูกเขานะว่าเขาจะชี้แจงข้อกล่าวหายังไงตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาไว้แล้ว
แต่ว่าคุณป้าก็บอกว่าก็คงกลับไปอยู่ทำงงทำงานที่บ้านเขาไม่ได้แล้วล่ะ
กลัวไงกลัวจะถูกทำร้ายอีกเพราะว่าไปแจ้งความแล้ว เรียบร้อยแล้วอะนะ